เมื่อได้ขนาดตามต้องการแล้วจะนำไปเผาไฟให้แดง จุ่มน้ำ
รอการคัดแยกลักษณะของเหล็กที่ใช้ตีดาบ